เพราะว่าวันนี้จะเป็นวันแรกที่เราจะได้รับผลกระทบจากพายุฤดูร้อนนะครับ

แต่ว่าไม่รู้ว่ารอบสุดท้ายของฤดูร้อนนี้หรือเปล่า
นะครับล่าสุดตอนนี้ในพื้นที่กรุงเทพก็เริ่มมีกลุ่มเมฆดำปกกลุ่ม
แล้วก็มีฝนโปรยปลายบางพื้นที่แล้วนะครับ
ส่วนนี้เป็นแผนที่แสดงการก่อตัวของกลุ่มฝน
เป็นเรด้าตรวจสอบสถานการณ์ฝน
จะสังเกตว่าตอนนี้เนี่ยนะครับมีลักษณะของกลุ่มฝนมีทั้งตกหนักตกเบาเนี่ยนะครับกระจายตัวอยู่บริเวณพื้นที่อีสานตอนบนภาคเหนือปีกตะวันออกแล้วก็ในบริเวณพื้นที่กรุงเทพจะสังเกตว่ามีเล็กๆนะครับเป็นจุดเล็กๆบางๆเนี่ยนะครับกระจายตัวอยู่ซึ่งคาดว่าหลังจากนี้ก็มีโอกาสเพิ่มมากขึ้นนะครับช่วงเวลาที่มีโอกาสตกเยอะสุดก็คือช่วงประมาณ สิบเอ็ดโมงแล้วก็ต่อเนื่องไปจนถึงประมาณช่วงบ่ายนะครับใครจะใช้ชีวิตประจำวันในช่วงระยะเวลาดังกล่าวก็อาจจะต้องเตรียมตัวกันหน่อยส่วนนี้ครับเป็น พื้นที่ที่คาดการ
ต้องรับมือกับพายุฤดูร้อนนะครับ
เหนือเกือบทุกจังหวัดเลยนะครับ
ซึ่งหลังจากนี้ก็อาจจะต้องระวัง
เพราะภาคเหนือเนี่ยนะครับจะเป็นจุดที่อากาศค่อนข้างร้อนนะครับ
พอเจออากาศเย็นเข้ามาก็อาจจะทำให้เกิดความแปรปวนสภาพอากาศอย่างรุนแรงได้
อีสานครับหลังจากที่กลางดึกที่ผ่านมามีแค่บางส่วนเท่านั้นฝั่งติดกับลาว
แต่ว่าวันพรุ่งนี้ต่อเนื่องไปจนถึงวันหยุดสุดสัปดาห์อาจจะต้องระวัง
เพราะว่าทุกจังหวัดเลยนะครับส่วนภาคกลางเช่นเดียวกันนะครับ
ทุกจังหวัดเช่นเดียวกันรวมไปถึงกรุงเทพมหานครที่จะต้องระวังกัน
ส่วนภาคตะวันออกแน่นอนก็จะเป็นจุดหนึ่งที่จะต้องเตรียมรับมือกัน

เพราะว่าอาจจะทำให้เกิดคลื่นสูงในบริเวณที่มีฝนฟ้าขนองเกิดขึ้น
บางจุดบางพื้นที่ในลักษณะที่เป็นอ่าว
อากาศที่เปลี่ยนแปลงแบบนี้อาจจะทำให้เกิดลักษณะของพายุงวงช้าง
เกิดขึ้นได้นะครับยังไงก็ตรวจสอบสภาพอากาศกันด้วย
แน่นอนครับในกรุงเทพมหานครหลายคนเอ๊ะฝนที่ตกลงมาเนี่ยนะครับ
จะมีผลต่อสถานการณ์อากาศร้อนมากน้อยแค่ไหน
นี่เป็นกราฟิกนะครับคาดการณ์การเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิ
หลังจากนี้เป็นต้นไปสังเกตว่าหลังจากนี้เนี่ยนะครับ
ฝนก็จะเข้ามามีบทบาทในพื้นที่กรุงเทพมหานครมากยิ่งขึ้นนะครับ
แม้ว่าอุณหภูมิสูงสุดเนี่ยนะครับแต่ละวันนั้นอาจจะไม่แตกต่างกันมากนักนะครับ
แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่จะแตกต่างกันอย่างชัดเจนก็คือ
ในช่วงที่มีการเกิดฝนความชื้นที่เข้ามาสะสมในระยะนี้
ซึ่งเป็นตัวการสำคัญที่เรารู้สึกร้อนอบอ้าว

จึงทำให้ความรู้สึกร้อนจะไม่เหมือนกับช่วงก่อนหน้านี้
ซึ่งก็จะทำให้เรามีลมเย็นอากาศเย็นเกิดขึ้น
อุณหภูมิสูงสุดก็คาดว่าอาจจะไปอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า องศา
ก็ถือว่าฝนครั้งนี้มาช่วยเรื่องของสภาพอากาศในกรุงเทพได้อย่างดีเลยทีเดียวนะครับ
ค่ำคืนนี้มาติดตามแล้วอัปเดตกันต่อนะครับพื้น
พื้นที่ไหนเป็นพื้นที่ที่ต้องระวังอันตราย
พายุฤดูร้อนแล้วก็พื้นที่ไหน

ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ